คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยดีกว่านะ
ร้องเพลงบ้าง สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ครูปุ้มศาสิวิมลภรรยาคู่ชีวิตของคุณครูชนละทีทานทองนั่นเอง
คุณขาวันคล้ายวันเกิดตรงกับเมื่อวานสองเมษายนนะครับ

ก็ได้พาภรรยาไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐม
เสริมความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตแล้วก็จุดประทัดยักษ์เอาเลิกเอาชัยด้วยคุณผู้ชม
คือสลากเนี่ยมันเพิ่งออกไปวันที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไรแล้วก็มีตัวเลขมาฝากไว้เดี๋ยวมันวันที่สิบหกมันก็มีอีกไง

เอามาเนิ่นเลยเลขปลายประทัด
ของครูปุ้มนะคะก็คือเลขหกหนึ่งแล้วก็เลขสามสอง
ได้เลขเด็ดกันไปแล้วนอกจากทำบุญกันแล้ว
คุณครูทั้งสองท่านก็แจกเงินขวัญ

คุณผู้ชมครูชนละทีพร้อมด้วยครูปุ้มให้สัมภาษณ์อัปเดตถึงอาการป่วย
บอกเลยว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วโชคดีอะไรรู้ไหม
อันนี้คุณชนละทีพูดเองนะได้ภรรยาคอยดูแลไง
แล้วบอกด้วยว่าเดี๋ยวกลับไปนี่นะคะจะแต่งเพลงให้กับทางวัดสว่างอารมณ์ด้วย
รวมไปถึงผลงานเพลงอื่นนะคะก็เพื่อมอบความสุขทางเสียงเพลงให้แฟนเพลง
แล้วก็ขอบคุณแฟนรายการไทยรัฐทีวีรายการบันเทิงไทยรัฐของเรานี่นะคะ
ส่งกำลังใจมาให้กันตลอดค่ะ
สุดท้ายแล้วคู่ชีวิตเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็ดูแลกันยามเจ็บยามป่วยแบบนี้แหละค่ะ
เป็นว่าก็ขอให้ครูปุ้มนะคะมีความสุขกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ในชีวิตอีกครั้งนะคะ ใช่แล้วเมื่อกี้แอบเห็นตัวเลขจากครูปุ้ม
เจ้าของวันเกิดเมื่อวานนี้ใช่ไหมหลายคนอยากรวยก็จับจองตัวเลขกันไปแล้ว